อื้อหือ

แหลมวะ
อืมเนื้อเขาดีจริง

เหลืออีกร้านหนึ่งลาบลอยเนี่ยมันจะเป็นร้านตัดสิน

ขอบคุณนะครับ อร่อยมากๆอร่อยมากๆขอบคุณครับ ไปก่อน ไปเลยไปไปไป ขอบคุณครับ
โอ้ย ไปไหนอะไปไหนอะ ไปไหนอะ ลาบลอยลาบลอยเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้

และตอนนี้ทีมของคุณก๊อฟ ได้ออกจากร้านที่สอง เพื่อมุ่งหน้าไปยังร้านสุดท้าย ร้อยไป
คือร้านลาบลอย เรามาดูกันว่าทีมของคุณพระกุ้งจะสามารถตามทันทีมของคุณก๊อฟหรือไม่

ไป ถึงแล้วเว้ยให้มันรู้แล้วรู้รอด

แล้วเว้ย ตรงไหนวะตรงไหนวะตรงไหนวะตรงไหนวะ

พี่ผ้าไม่ใช่ทางนั้นทางนี้

มีบันได เฮ้ยนี่ หาบันไดไม่เจอเว้ย

ชั้นสองนะ โอ้ย เหนื่อย

ไหนวะ เฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงลาบลอยลาบลอย นี่ไง พี่รับรอยรับรอยรับรอย
ร้านที่สามลาบลอย
ร้านอาหารอีสานไทยสไตล์โมเดิร์น
คงรสชาติจัดจ้านแบบต้นตำรับ

และเมนูที่เลือกมาให้ทานในวันนี้

เพื่อให้หนังของไก่กรอบ
และหอมน่าทานมากยิ่งขึ้น
เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มไก่รสแซ่บ

ภูเขาไฟขนาดใหญ่ของประเทศไทยนั่นเอง

ทางทีมงานโทรมาแจ้งไว้ว่า พันสองร้อยบาท

ด่วนด่วนด่วนด่วนด่วน เมนูของคุณก๊อฟ ครับอะไร

ทีมคุณพระกุ้งก็วางเงินจำนวน หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่ากับทีมคุณกอล์ฟ
จึงได้ไก่ในจำนวนสามตัวเท่ากัน
มาลุ้นกันว่าทีมไหนจะกินได้ไวกว่ากัน
เฮ้ย โอ้โห
ไก่ที่นี่ไม่รู้จักตัวเล็กตัวน้อยนะมาครับตัวใหญ่อะ

โอ้พี่

ปกติลากไปกินในน้ำด้วย โอ้ยนั่นไง
อืม เออ

เออ
พี่

ผมลืมไปว่าผมกินไก่มากไม่ได้สัตว์ปีก

และตอนนี้ทั้งสองทีมก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะกินไก่ทั้งสามตัวนี้ให้หมด

คงไม่มีทีมไหนอยากเป็นผู้แพ้แน่นอนครับ
เพราะนั่นหมายความว่าพวกเขาจะต้องเจอกับบทลงโทษที่คาดไม่ถึงเลยล่ะครับ

อืม

และตอนนี้
ทั้งสองทีมก็ได้เดินทางออกจากร้านสุดท้ายพร้อมกัน
เพื่อไปยังจุดสิ้นสุดนั่นก็คือท่ามหาราช
มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในภารกิจครั้งนี้

ชฟเชฟเชฟเชฟเชฟเชฟเชฟ

ยินดีด้วยครับ คุณทั้งสองคนเป็นผู้ชนะในวันนี้ครับ
โอ้โห มัตตบะ

อะไร เสียใจด้วยครับ
และ ผมได้เตรียมบทลงโทษ ที่เป็นผู้แพ้ในภารกิจนี้เซ็ตขนมหวาน
ที่ประกอบไปด้วย ขน มฝรั่งกุดีจีน ชิฟฟ่อนหน้าต่างๆ โอ้โ ห
เค้กส้ม แยมโรล คุกกี้ และเค้กหน้าครีมครับ
โถนี่กินอย่างละชิ้นก็แย่แล้วล่ะ โอ้ไม่สนใจร่วมกับเขาเหรอครับ
ไม่เป็นไร เอาเลย

แล้วพบกับผมและหัวหน้าทีมทั้งสองท่าน
ที่จะนำทีมไปปฏิบัติภารกิจการกินในแบบที่ไม่ธรรมดาครับ

กินเลย กินเลย ไม่ต้อง มาชวนคุยกินเลย บอกบอกให้กินเลย ไง กินไป แล้วไปติดไปติดตรงท่อ ไอเสียอันนี้เหรออันนี้เหรอ
เออ